ผ้าหน้าโขนหรือที่สมัยก่อนจะเรียกกันว่าผ้ารัตนกัมพลคือผ้าผืนเล็ก
ใช้สำหรับคล้องกับศีรษะโขนเทวรูปเพื่อเป็นเครื่องบูชาครู
เสมือนเป็นของขวัญแทนเครื่องนุ่งห่มถวายครู ดั้งเดิมนั้น
ผ้ารัตนกัมพลจะหมายถึงผ้าทอด้วยขนสัตว์สีแดง
แต่มาภายหลังช่างปักแต่ละช่างก็มีการประดิษฐ์ดัดแปลงให้มีความวิจิตร
มีการเพิ่มลวดลายในการปักให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
แต่ลักษณะผ้าที่นำมาถวายครูแบบนี้ก็ยังได้รับการเรียกว่าผ้ารัตนกัมพลเช่นเดิม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน